ของงานประเพณีที่จัดอย่างยิ่งใหญ่
จังหวัดกำแพงเพชรฮะสาธุชนแล้วก็ศิษยานุสิตมารวมตัวกันเยอะกับพิธีอาบน้ำมันเดือด
ครบ สามสิบสาม ปีก่อตั้งศาลเฮ่งเจียครับ
เฮ้ยไม่ร้อนเหรอเนี่ย นั่นน่ะสิ

ดิฉันเจียวไข่ยังร้องกรี๊ดเลยเวลาน้ำมันกระเด็นนะ
จริงครับน้องใบตองคุณชิสาดูสิ

วิจารณญาณในการรับชมเยอะเลยครับคุณผู้ชม
นี่คือพิธีอาบน้ำมันเดือดในงานวันเกิดเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
และครบรอบปีที่ สามสิบสาม ของการก่อตั้งศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียจัด
จ้าพ่อเฮงเจียตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ สาธุชนศิษยานุศิษย์มาทั่วประเทศเลยฮะเขามาที่งานนี้นะครับมากันอย่างคึกคักคือก่อนเริ่มพิธีเนี่ยเจ้าพ่อเฮงเจียจะประทับทรงประกอบพิธี
ทะจากนั้นจุดไฟเลย ให้มันเดือดให้มันเดือด โอ้
แล้วเทน้ำมันลงไปเป็นน้ำมันมะ
พร้าวใส่ลงไปแล้วใส่
ไปพร้อมกับผ้ายันด้วยให้น้ำมันมันเดือด
พล่านอย่างนี้โอ้โหดูไฟดิดูไฟดิ แล้วจากนั้นทำไงต่อเทสมุนไพรลงไป
ขิงขาตะไคร้ต้ม ให้เดือด ขิงข่าตะไคร้ไม่มีไม่ได้มาทำเครื่องต้มยำ ตะไคร้อะไรตะไคร้

ตามความเชื่อฮะแล้วนอกเหนือจากนั้นที่เขาใส่ลงไปก็มีพวกหัวสมุนไพรนะ
แล้วก็มีขิงการบูลพิมเสนใบพลู

ลักษณะเหมือนเขาบดเขาสับให้ละเอียดแล้วค่อยเอาลงไป

จากนั้นเมื่อมันเดือดแล้วนะ
เริ่มทำพิธีแบบนี้นี่แหละครับ
ไม่ร้อนกันเหรอคำถามนะเนอะ

แต่ความเชื่อคนที่มีความเชื่อในลักษณะแบบนี้เขาบอกว่า
เทพที่คอยปกปักรักษาเขา
เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี

เป็นความเชื่อของหมู่ศิษยานุสิตที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการมอบวัตถุมงคล องค์เจ้าพ่อเฮงเจียจำลองขนาดเล็กให้กับลูกศิษย์อีกด้วย นี่ไง
ว่าไปเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะคือถ้าเจ้าพ่อเฮ่งเจียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเชื่อในเรื่องของแบบว่า
การแข่งขัน การแข่งขันใช่ไหมแล้วความเก่งความสามารถความฉลาด อะไรประมาณนั้น การสอบเข้าอะไรต่างๆ
จะได้ปราดเปรียวเอาชนะอุปสรรคหมู่มารได้เหมือนเทพแห่งเจีย